ดูอีกเรื่องหนึ่งนะเป็นเรื่องฮือหาจากที่จติถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
ถูกไปสิบเก้าใบร้อยสิบสี่ล้าน โอ้โห เยอะมากอะ
ทำให้คนเนี่ยตามตามจติไปว่าเอ๊ะจติได้เลขมายังไง
ก็คือได้มาจากเจ้าแม่ตะเคียนหินก็แห่แหนกันไปแล้วค่ะ
นักข่าวของเราก็เดินทางไปที่บ้านจติด้วยไปพบกับจ่าสิบตำรวจสุธิพงศ
คณาอายุหกสิบสามปีอดีตตำรวจตะเวนชายแดนที่ออกจากราชการ
ดูบ้านเขาสิ ไปทำอาชีพนะรับจัดโต๊ะจีน
แล้วก็เป็นเศรษฐีข้ามคืนเนี่ยถูกลอตเตอรี่ไปหนึ่งร้อยสิบสี่ล้าน
นักข่าวเราไปแสดงความยินดี อย่างเดียวไม่พอ
ก็ไปสอบถามพูดคุยกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นความฮือฮาของคนทั้งประเทศด้วยแหละเนี่ยนะคะ
และที่สำคัญก็ถามถึงความศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าแม่ตะเคียนหิน
ที่ทำให้จาตีถูกรางวัลแต่พอไปถึงก็เจอแต่บ้านอะ
ปิดเลยจติไม่อยู่เพราะว่าไปจัดเลี้ยงโต๊ะจีนให้กับลูกค้า
ยังรับงานอยู่ยังรับงานอยู่ใช่นะคะ
ทางเพื่อนบ้านของจติก็บอกว่าเนี่ยเห็นจติเป็นเป็นคนที่ชอบทำบุญ
เป็นคนโชคดีมีวาสนาดีแบบนี้อยู่เรื่อย
เพราะเชื่อว่าเกิดจากการที่จติเป็นคนชอบทำบุญก็เลยได้รับผลบุญดีนี้
แต่แม้ว่าจาติจะถูกรางวัลเป็นเงินหลายร้อยล้านนี่นะ
เขาก็ยังคงขยันทำมาหากินทำธุรกิจจัดโต๊ะจีนเหมือนเดิม
อันนี้เพื่อนบ้านก็พูดให้ฟังในมุมมองของเพื่อนบ้านที่เห็นมาเนี่ยนะคะ
ทีนี้นักข่าวของเราก็เลยไปต่อกันที่สารเจ้าแม่ตะเคียนหิน
วัดบ้านนวลจิกตำบลกระแสงอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกด

นี่ไงซึ่งเป็นสถานที่ที่จติได้โชคมา
ปรากฏว่ามีชาวบ้านทยอยเดินทางมากราบไหว้มาบนบานขอโชคลาภจากเจ้าแม่ตะเคียนหินจำนวนมากขึ้น

เพราะเชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์แน่แล้วก็หวังว่าจะถูกรางวัลเหมือนกับจติบ้าง
โดยชาวบ้านเขาบอกว่าก่อนหน้านี้นะไม้ตะเคียนนี้มีผู้รับเหมาก่อสร้างถนนมานำมาจากจังหวัดนครราชสีมา
มาเก็บบูชาเอาไว้ให้แคมป์คนงานนะคะ
ประกอบกับมีเรื่องแปลกประหลาดเกิดขึ้นเรื่อย
แล้วก็มีคนงานเจ็บป่วยถึงขั้นเสียชีวิต
ก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นเพราะไม้ตะเคียนนี่แหละนะคะ
ผู้รับเหมาก็เลยเอาไม้ตะเคียนนี้มาเก็บบูชาไว้ที่วัดบ้านนนจิก
จนกระทั่งมีชาวบ้านมาพบเห็นไม้ตะเคียนนี้
ลักษณะดูสวยงามแปลกตา
เนื่องจากว่าจากไม้ตะเคียนเนี่ยนะคะกลายเป็นหิน
ชาวบ้านเขาก็เลยอะตั้งชื่อแล้วกัน
เป็นไม้เจ้าแม่ตะเคียนหิน
แล้วก็ระดมกำลังกันนะคะสร้างเป็นสาราหลังเล็กเนี่ย
คลุมเอาไว้นะคะตั้งเอาไว้เพื่อที่จะ ประดิษฐานนะ
เพื่อที่จะตั้งเจ้าแม่ตะเคียนหินให้อยู่ภายใน
หลังจากที่สร้างเสร็จปรากฏว่าชาวบ้านก็พากันถูก
ลอตเตอรี่ถูกรางวัลกันเยอะแยะเลย
อันนี้ก็เป็นเรื่องความเชื่อนะคะ
นี้ก็ต้องตามเพราะว่าคุณทัศนัยก็ถามคุณผู้ชมไปตั้งแต่ต้นนะ
จริงแล้วถ้าตามถูกต้องก็คือได้แค่สองใบค่ะทีนี้สำนักงานสลาก
กินแบ่งรัฐบาลก็พูดถึงเรื่องนี้ด้วยนะคะว่าการรวมชุบสิบเก้าใบเนี่ยมาจากผู้ค้ากลุ่มใดมาจากระบบจองซื้อผ่านธนาคารหรือว่ามาจากระบบโควต้า
ของผู้ค้าซึ่งก็สามารถตรวจสอบได้ตามแถบสีที่ปรากฏที่
ต้นคั่วถ้าหากพบว่ามีการรวมชุดหรือว่าชนชุดจาก
โควต้ากลุ่มใดก็จะเตรียมตัดโควต้าทันทีนะคะขณะที่กรณี
ของผู้ขายที่มาจากระบบจองซื้อซึ่งได้เลขคละกันถ้า
หากพบว่านำสลากไปให้เจ้าใหญ่รวมชุดก็จะผิดอีก
เหมือนกันถ้าแบบนี้ก็เตรียมตัดสิทธิ์เป็นผู้ลงทะเบียน
จองซื้อด้วยเหมือนกันก็จะไม่ให้มีการนำสลากไปจำหน่าย
อีกต่อไปนะคะแต่สำหรับจาติในฐานะผู้ซื้อเนี่ยก็เอา
ไปขึ้นเงินได้ตามปกติ ไม่ผิดคนซื้อเขาก็ซื้อแล้ว
ก็คือก็ได้ก็ได้เลย ก็ได้สิทธิ์ของเขาไปนะคะปิดท้ายด้วย
เรื่องของความเห็งของตลกชื่อดังคุณโป๊งเหน่งเชิญยิ้ม
นะคะหรือว่านายนรเดชอ่ำพิรมหรือโกอันประธานชมรม
เปิดบ้านพระเครื่องเขาก็ถูกลอตเตอรี่รางวัลเลขท้ายสอง
ตัวเจ็ดเก้ากี่ใบเจ็ดสิบห้าใบเจ็ดสิบห้าใบรวมแล้วก็หนึ่งแสนห้า
หมื่นบาทอันนี้เยอะกว่ายี่สิบใบนะ เอามารวมกัน ต่างที่นะ
เขาก็ฝันแหละว่าเจ้าสัวเฮงมาบอกให้ซื้อค่ะ
ไปซื้อตามความฝันนะคะก็ถือว่าเป็นโชคลาภของแต่ละบุคคล
ก็ต้องใช้วิจารณญาณแล้วก็ทำบุญสั่งสมกันไป

นะคะอาจจะยังไม่ถึงงวดหน้าจะเป็นคุณก็ได้ค่ะ